เกมรับจำนำ เกมรับจ
นำ เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย

พี่เออยากรู้ว่าพี่เอ

แล้วก็ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนเลยไหม

พี่อยู่มาจนปูนนี้แล้วต้องเคยสิ อ้าว
ว่าปูนี้นะ ที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำ อะไร

นู่นนี่เลยไม่เคยจริงๆ

เดี๋ยวโอนตังค์ให้เอง

ตัวหนูเนี่ยเอาจริงๆหนูก็เสียสละเหมือนกันนะ

เพราะว่ามีลูกสามคนไง

ยังไงเขาเป็นอาจารย์สอนฟุตบอลนะ
ที่เรียกว่าแบบเสียสละชีวิตตัวเองอะ
เพื่อเด็กๆหลายๆคนให้ให้มีชีวิตที่ดี
กับเรื่องโค้ชแสนดีกับแก๊งเบบีแสนซนค่ะ
โอ้โฮ
你望。

โอ๊ย
อ้าว

วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง

เรือจ้างของเรามุ่งมั่นตั้งใจในการซ้อม
และจบลงด้วยการร้องไห้เหมือนเดิม

ทีมศูนย์ฝึกฟุตบอลเรือจ้างของอาจารย์น่ะ
ดูไปดูมาน่าจะกลายเป็นเรือล่วงซะมากกว่า
ขอบคุณนะอาจารย์ณรงค์ที่เป็นห่วง

จะทำให้น้ำเงินผงาดของอาจารย์เนี่ย
ปาดน้ำตาได้แน่นอน

แล้วทำไมอาจารย์มานิตไม่หาเด็กเก่งๆมาเข้าที

ถ้าผมหาเด็กเก่งๆมาเข้าทีม
และไอ้การเป็นโค้ชฟุตบอลของผมมันจะมีความหมายยังไง

เขาไม่เลือกลูกศิษย์หรอกครับอาจารย์
เขามีความรู้แค่ไหนเราก็สอนให้เขาได้
และผมจะทำให้เด็กๆพวกนี้
เป็นอนาคตของทีมชาติไทย
ให้ได้แน่นอนครับคุณ

อาจารย์อย่าลืมนะอาทิตย์หน้า
ทีมของอาจารย์จะต้องมาแข่งกับทีมน้ำเงินพังงาดของผม
ระวังจะกลายเป็นเรือล่วงละอาจารย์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

พื่ออาจารย์มานิต ถ้างั้น สู้ สู้ สู้ เย้ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
พบกับการถ่ายทอดสดนะครับ ฟุตบอลเยาวชน

ไม่น่าจะโคจรมาเจอกันได้แต่ก็
น้ำเงินพังงาดนะครับโอ้โหเจ้าถิ่นแห่งรามอินทราคร
ชน เรือจ้างอะคาเดมี่ครับ นี่ก็รามอินทราเหมือนกันครับคนละฝั่ง
ถนนครับโอ้โห วันเนี้ยทีมพวกเราชนะแน่นอน
เริ่มเกมนะครับ เริ่มเกมแล้วนะครับ โอ้โหชุลมุนชุลเกกันน่าดูเลยครับ โอ้โห ทั้งสองฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครเลยครับ น้ำ เข้าดิเข้าดิ

ออกหัวเลยนะครับโอ้โห ไม่ได้อย่างใจเลย เอาได้ได้

ของไทยแท็กเลี้ยงกันไปแล้วโอ้โห ออกไปจนได้ครับอ้าวน้ำเงินพังงาด ต่อบอลกันต่อบอลกันดีจริงต่อบอลกันดีจริง ลากเข้าไปลาก โอ้ย
เข้าไปลากเข้าไปทำจริงกันทำจริง
พักสักครู่เดียวพบกับสิ่งที่น่าสนใจและมาชมต่อครึ่งหลังเลยครับ

โอ้โห คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับ
ครึ่งหลังนี่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็น หลังมือไป เลยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า หนังคนละ ม้วนกัน เลยนะครับ ระหว่างครึ่งแรกกับครึ่ง หลังนะครับ โอ้โห เรือจ้างสู้สู้ เรือจ้าง สู้ สู้ โอ้โหเข้าไป

ฟาว เข้าไป ไป ไป ไป ไป สวยงาม มากแก้ เกมมา ดี ครับโอ้โห

งาดครับเริ่มแผ่วครับเรือจ้างต่อไปโอ้โห
ยเข้าไปแล้วครับโอ้โหสองประตูต่อสองครับโอ้โห เรือเจ้าสุดยอด นี่คือช่วงท้ายของเกมนะครับเรือเจ้าอะคาเดมี่กำลังทะลุเข้าไปแล้วครับโอ้โห โดนดึงครับโดนดึงครับกรรมการเป่าปี๊ดเลยครับ
ฟาวจุดโทษได้ ไง วะ คุณ ผู้ชมครับ และนี่คือช่วงทดเวลาแล้วนะครับ
ลูกจุดโทษลูกนี้นะครับจะเป็นตัวตัดสินของเกมนี้เลยก็
ว่าได้นะครับ เอาละครับ กรรมการกำลังจะเป่านกหวีด

ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยอะ

เราก็เลยไม่รู้เลยว่าเพราะมันเสมอกันอยู่ถูกป่ะ

เชิญอาจารย์มานิตจากกรุงเทพค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

กันเป็นทีม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห ลูกศิษย์เสื้อน้ำเงินนี้

รุ่นแรกไหม แรกแย้มมั้ง
แรกแย้มคนนี้ คนนี้ภรรยาเนาะภรรยาสวัสดี พี่อะไรคะพี่ แรกแย้ม สวัสดีนะคะ ฝันครับภรรยา
เดือนแล้วก็ข้างๆก็คือ น้องแป้ง สวัสดีค่ะ ลูกสาวกี่กี่ขวบลูก ลูกสาวคนเดียวเลยตรงนี้ น้องแป้งลูกสาว น้องแป้ง เก้าขวบค่ะ คนเดียว

ป สี่ ที่หนึ่งตลอด โอ้โห อย่าบอก

แรงเนาะ เอ้า นี่ทำไมลูกลูกหลงไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่หลงครับ

ตั้งใจเลย เต็มที่เลยเต็มที่เลย คือต้องบอกว่า ทีมชื่อว่าทีมศูนย์ฝึกฟุตบอลเรือจ้างทำไมชื่อนี้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ทำไมชื่อนี้อะ

เล่นเล่นฟุตบอลมาเนี่ยท่านอาจารย์สำเริงชัยยง ค่ะ

นี้ท่านไม่เอาอะไรเลย เราอยาก ค่ะ
เจริญรอยตามท่านบ้างพอเราเล่น
บอลพอเรามาสอนเด็กเราก็โอเคเอาอย่างนี้แหละ คือสอนแล้วไม่คิดตังค์
พอเขาเห็นอย่างนี้ปุ๊บบางคนอ้าวอาจารย์เดือนนี้ช่วยนะ
เช่าเขา ใช่ผมตื่นมาบางครั้งเชื่อไหมครับ ตื่นมาประตูบ้านเนี่ยเปิดมาเนี่ย
ข้าวสารเอ่ยของเอ่ยของฝากจากผู้ปกครอง

ก็เอามาก็หุงแบ่งกันทานอะไรต่ออะไร
ดีจังเลยน่ารักมากผู้ปกครองจ๋า
บ้านชายาก็ยังขายข้าวสารอยู่อีกหลาย
ถ้าเกิดว่าบ้านนี้เต็ม

เนี่ยเลยเอามาอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มมาเรื่อยๆ

แล้วก็คืนกำไรคือให้ความรู้กับน้องนะครับ

อาจารย์มณิษฐ์ปีนี้กี่ขวบแล้วครับ

ฟุตบอลอาวุโสนานาชาติผม
ผมเล่นทีมชาติอาวุโสรุ่น๗๐อัพ

ตลอด เด็กที่สอนนี่เริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ มันอย่างนี้ เราสอนตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยอ้าวสิบขวบ
พอตอนหลังผู้ปกครองก็เห็นเด็ก ๆ เอาลูกมา ค่ะ
แล้วก็เสาร์ซ้อมอาทิตย์เช้าอาทิตย์เย็น ผู้ปกครองรับกลับบ้าน โอ้ เหมือนมีลูกเพิ่มเนาะ

ทีมชาติอายุ สิบสอง ปี ทุกคน ติดหมด โอ้ย ภูมิใจ
ครับเด็กๆที่เนี่ยตอนตอนสมัยนั้น
เพราะ โรงเรียนนานาชาติ

เด็กเรือจ้างเนี่ยเอาเข้าไปทั้งหมด ยี่สิบสอง คน

กว่าจะจบคนหนึ่งหลาย ๆ ล้านนะ

อาจารย์ อ๋อ ใช่ครับ แต่เด็ก
ต้องบอกว่าเนี่ยเขายืนอยู่ได้นะ
มาจากผู้หญิงคนนั้นด้วยนะ นั่นน่ะ

แลทุก บางครั้งก็ลงไปช่วยสอนเด็กด้วย
คือเวลาซ้อมกันก็ต้องมีเจ็บมั่งอะไรมั่งท้อมั่ง
จะกลับบ้านงอแงคิดถึงพ่อแม่อย่างเงี้ย

เด็กร้องเรียกมาหนู

คุณพ่อคุณแม่หวังจะให้หนูเป็นนักกีฬาที่ดี

ไหมลูก อ้าว ไม่ดุ ไม่ดุ

สมัยก่อนผมสอนฟุตบอลน่ะถือไม่เรียว
ฟุตบอลนะโอเคเล่นคุณกระทบกระทั่งกัน
แต่ถ้าคุณมาพูดคำไม่สุภาพ
แบมือตีแต่ไม่ได้ตีให้เจ็บ

ประจำเลยหนูอะ ประจ คุณเอคะ
โดนบ้างไหมล่ะ อ่า อ่า จะดูไหมล่ะ จะดูไหมยังอยู่ เลยล่ะจ้ะ
อาจารย์ วันนี้นะครับ
มีเสียงจากลูกศิษย์คนหนึ่ง
เขาฝากส่งข้อความมาถึงอาจารย์

ก็ถ้าจะให้พูดถึงอาจารย์มานิดนะครับ
ต้องย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเลย

ในโครงการนั้นก็จะมีอาจารย์สำเริงชัยยง

แล้วก็คือเป็นครูที่รักลูกศิษย์มาก
ซึ่ง ลูกศิษย์เข้าถึงได้ง่ายมากนะครับผม
อาจจะเป็นหนวดที่ ที่อาจารย์ไว้ครับจริงๆแล้วมันก็มันก็เท่ดีนะครับ
อยากจะขอบคุณอาจารย์มานิดมากนะครับ
ที่ได้อบรมสั่งสอนทั้งในเรื่องของฟุตบอล
แล้วก็ในเรื่องของการที่จะเติบโตมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพอีกคนนึงนะครับผม
ทำให้ผมได้ได้ก้าวเดินมาถึงณจุดนี้นะครับผม

และนี่ก็คือกวินนะ

ขอบคุณทีมงานครับที่ไปตามตอง

ทุกคนจะได้รู้ว่า ผมทำจริงๆครับ
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับปิดทองหลังพระ
อยากจะให้อาจารย์พูดถึง กวินหน่อยนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้าง รู้สึก

ก็คิดว่าตองคงจะเอาความรู้ความสามารถเนี่ย

ถ่ายทอดความสามารถของตองที่มีอยู่

ประทับใจอะไรบ้างในตัวคุณครูมณิษฐ์นี่ลูก

เขาสามารถสอนให้พวกหนูทีมนี้เก่งได้ค่ะ
เขาให้กำลังใจแล้ว ให้สู้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
หนูภูมิใจใน หนูภูมิใจในตัวพ่อหนู
ใจในตัวพ่อเป็นทั้งพ่อทั้งครูจริงนะ
มิใจ ภูมิใจนะ
เข้าใจเลยนะ ความเป็นเด็กอะเนาะใช่
มีพ่อเป็นไอดอลเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลย
นาคตพวกเขาอาจจะเป็นหนึ่งในทีมชาติไทย

วันนี้อาจารย์มาอยากได้เงินไปทำอะไรครับ
อุปกรณ์กีฬาฮะอุปกรณ์กีฬาอันดับแรกเลยใช้แทนแทนชุด เก่า นะครับ ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้มีมาร์คดีๆมีกลวยดีๆ
มีลูกบอลใหม่ ๆ เล่นอะไรอย่างนั้นครับ ค่ะ
พออยากได้ถ้าของมันของมันดีการเล่นบอลอะไร

ตามกติกาของรายการไงก็ต้องมีของมาจำนำเนอ

และของที่เอามาจำนำในวันนี้คือ
ลูกฟุตบอลสำหรับฝึกสอนครับ
และนี่ก็คือเหล่าลูกฟุตบอลสำหรับฝึกสอนเด็กๆ
ที่อยู่กับอาจารย์มณิษฐ์มาแล้วนับสิบปี
นับรวมกันแล้วก็ สิบห้า ลูกเลยล่ะครับ

ทุกลูกนี่สภาพสมบุกสมบันซะเหลือเกิน
แต่บอกเลยครับ สร้างทีมชาติมาแล้วหลายคนนะเนี่ย
และนี่ก็คือฟุตบอลนะครับที่นำมาจำนำครับ โอ้โหไอ้ลูกเนี้ย มัน มาดูสภาพกันหน่อย

มันก็จะ ติดอะไร อะไร เนี่ย เนี่ยฮะ ก็

ไม่ต้องดึงให้ดู

บอกว่าลูกฟุตบอล ที่เราเห็นอยู่ ตรงหน้า เนี่ยนะ แข็งแรงอะครับครั

นักฟุตบอลโคต้ามาหลายคน

อืมเอางี้ดีกว่า ราคารวมๆเนี่ยประเมินยากเหมือนกันนะ
แต่เราไปดูราคามหาชนจะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวหนูจะเอาไปให้แฟนเตะที่สนามค่ะ

ลูกบอลสิบห้าลูกเยอะมากเลยครับผมให้ หนึ่งพันห้าร้อย เลยครับ

แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ว่า ผ่านการใช้งานมาแล้ว
แต่ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าเอามารับจำนำเน
ผม คิดว่า
ในเรทที่ช่วยกันได้ผมให้ราคา สองพัน บาท
ดูสภาพบางลูกก็ใช้งานได้เป็นบางลูก

ลูกเลยเหรอผมให้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เลยครับพี่
เอาเจ็ดร้อยห้าสิบไปเลยครับฟันธงเลยครับ

มีขึ้นไปถึง สองพัน ก็มี นะคะ ฮะ
เราไปหารมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ
ราคามหาชนนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ

เราจะยอมไปได้ยังไงเสียหน้าเสียตาเราหมด
เขาอุตส่าห์ทะนุถนอมประคับประคองมาในรายการของเรานะ
เดี๋ยวเราไปทราบราคาจากทางรายการกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับลูกบอลนี้นะฮะ
ดูต่อหน้าเราเนี่ยมันอาจจะเก่านะแต่บอลเก่าๆเนี่ยนะฮะค่ะ
สร้างเด็กนักเรียนโกต้ามา
ความสำเร็จมาก็หลายคนแล้วเพราะฉะนั้นมันมีคุณค่าทางจิตใจมาก
มาดูกันครับว่าราคาจำนำในวันนี้ก็คือ
เห็นราคานี้แล้วเป็นไงบ้างคะอาจารย์

ถ้าพอใจนะครับเชิญอาจารย์มณิษฐ์จำนำ
รับจำนำ
นะคะขอมอบเงินจำนำจากทางรายการให้ไปก่อนเลยนะคะ

ร้อยบาท ไม่ใช่แค่นี้นะคะอาจารย์ ค่ะครับครับ
ช่วงหน้าเรายังมีโอกาสให้ไถ่ลูกบอลกลับไปเล่นกันต่อนะ
เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะ ครับ

เด็กรู้จักไหมลูก รู้จัก เอาสัก เอา

ส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยเธอพนมแบด กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับ
จำนำครับในช่วงไถ่ของ กติกาการไถ่ของผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว

ของทั้งหมด สี่ ข้อ ตอบถูกเพียง สอง ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้จำนำนะคะ

ซึ่งของที่นำมาจำนำก็นี่เลย
ลูกฟุตบอล สิบห้า ลูกนะคะ
แล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ได้เงินจำนำจากทางรายการไปแล้วนะคะ
เรามาเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ
อาจารย์มานิดครับ สโมสรในไทยเนี่ยอาจารย์เชียร์ทีมไหนบ้างเอ่ย ครับ
เมืองทองเพราะมีลูกศิษย์เล่นอยู่ด้วย

แล้วเรือจ้างของเราเรือจ้างนี่มีมีฉายาไหมคะ

คือฉายาแต่ละทีมก็มักจะตั้งมาจากสิ่งที่ มีชื่อเสียงในจังหวัดครับ

ปราสาทสายฟ้า อ่า นครราชสีมาก็มีเนาะ อ่า

คำถามเราจะเกี่ยวกับทีม พี ที ประจวบ เอฟ ซี

ต่อพิฆาต

ฮะ ครับ นี่เป็นต่อพิฆาตนั่นเองนะคะ

คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
ฉายาต่อพิฆาตของทีมพีทีประจวบเอฟซี
มีที่มาจากอะไร
ข้อหนึ่งชื่อเล่นของประธานสโมสร
ข้อสองที่ตั้งสโมสรเคยมีรังต่อเยอะ

ที่ตั้งของสโมสร มีรังต่อเยอะ

อันนี้นะครับกีฬานอกจากเล่นแล้ว
ในสนามปลอดภัยแล้ว ข้างนอกต้องปลอดภัย ค่ะ

ถ้าที่ตั้งสโมสรมีรังต่อเยอะเนี่ย

ต่อแตกรังเรียบร้อยอีก ครับ
ผมว่าชื่อเล่นของประธานสโมสร

เพราะว่าคนไทยเราทำอะไรก็ต้องนึกถึง

ครับ ตอบมาแล้วนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ
ชื่อเล่นของประธานสโมสรค่ะ

วิเคราะห์ได้ดีสมกับเป็นอาจารย์จริง ๆ เลยล่ะครับ
ฉายาของเจ้าต่อที่อยู่ในโลโก้สโมสร

เรามาลุ้น ห้าพัน บาทแรกพร้อมๆกันเลยครับ

มีที่มาจากชื่อเล่นของประธานสโมสรในยุคนั้น
ซึ่งก็คือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะฮะ
ที่มีชื่อเล่นว่าคุณต่อนั่นเอง

และสหกรณ์คนปัจจุบันนั่นเองนะคะ อ่า แม่

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ

อยู่กับเด็กทุกวันเลยเนี่ยตอนนี้

รู้จักได้ยินครับได้ยินครับทรงอย่างแบด

รู้จัก เอาซะ

ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย

คือต้องบอกว่าตอนนี้เด็กๆโอ้โหพี่เอ้ย
ลูกเธอล่ะ ไม่ปางล่ะ สนั่น สุดๆ

แต่เรารู้สึกว่าเขาได้ปลดปล่อยดีนะ

เขาก็ปรับตัวให้เข้ากับเด็กๆด้วยนะ

เด็กๆก็จะตามไปดูกันเต็มไปหมดเลย
น่ารัก มาก แล้วเมื่อไม่นานมานี้
ก็มีคลิปที่เป็นไวรัลนะครับ

คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
ข้อหนึ่งดื่มนม
ข้อสองแปลงฟัน
เจอคำถามนี้เข้าไปอาจารย์ถึงกับต้องส่งสายตาไปหาลูกศิษย์กันเลย
ก็วงนี้เขาขวัญใจฟันน้ำนมอะ
พี่มาถามแบบนี้ก็ได้เสียกันแน่
ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับว่าอาจารย์จะไถ่ของได้หรือไม่

ถ้าถูกข้อนี้นะ เด็กๆจะได้ลูกบอลกลับบ้านไปเลยนะคะ
ถือว่าไถ่ของสำเร็จค่ะ
เราอยู่กับอาจารย์มณิตครูฝึกสอนฟุตบอลจากกรุงเทพมหานคร
มาสู้เพื่ออุปกรณ์กีฬาให้ลูกศิษย์โดยนำลูกฟุตบอลมาจำนำรับเงินไปก่อน สี่พันสองร้อย บาท
ตอนนี้อาจารย์อยู่กับคำถามไถ่ของข้อที่สอง
หากตอบถูกข้อนี้ก็จะถ่ายของสำเร็จเลยครับ
คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
ข้อหนึ่งดื่มนม
ข้อสองแปลงฟัน
คอนเสิร์ตถ้าเล่นสมมุติว่าเขาจะมีตั้งแต่เย็นเย็นเย็นไปนะครับ
เย็นไปทีนี้ถ้าสมมติเย็นเย็นไปแล้วถึงค่ำเนี่ย
ครูของพวกเราทั้งหลายแหล่ก็เคยสอนว่า
หนูนะตื่นจะนอนมาแปรงฟัน

เพราะฉะนั้น ตอบข้อสองแปรงฟันครับ
สองนะคะแปรงฟันค่ะ

ฮ่าฮ่าข้อนี้แก๊งฟันน้ำนมรู้ดีเลยล่ะ

หากตอบถูกก็จะถ่ายลูกฟุตบอลกลับบ้านได้ทันทีเลยล่ะครับ
ว่าแต่ส่งยังแบด
จะทำอาจารย์มานิดแสก
หรือไม่มาฟังเฉลยกัน
แปรงฟันค่ะ
เป็นคลิปสั้นๆที่โพสต์ลงเพจนะคะ

รุ่น ฟันน้ำนม นะคะ ครับ ครับ

ไปคอยเกาะอยู่หน้าเวทีเลย
ร้องตามกันอย่างสนุกสนาน

ว่าดูคอนเสิร์ตจบแล้วจะไป
แรง แปรงฟัน
สัญญาได้ไหมว่าถ้าเกิดดูคอนเสิร์ตดูคอนเสิร์ตจบแล้วจะไปแปรงฟันกัน ก่อนนอนอย่าลืมแปรงฟันกันนะโอเคไหมก่อนนอนอย่าลืมแปรงฟัน
นะโอเคไหม ทำไมชีวิตผมเป็น
ไปเยอะขนาดนี้ นาน
มีคลิปยืนยันพูดจริงว่าให้ไปแปรงฟันนะ คะ น่ารัก เนาะ

บ

ตอนนี้นะก็คือกำไรแล้ว
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
ได้ข่าวว่าอาจารย์เตะบอลเก่ง

นี่แหละดูดีแล้ว อันนี้ยอมรับซะงั้นน่ะ นี่จะมาพูดมาคุยกันตรงนี้นะ

ขอเมินนักธุรกิจต่างวัยไล่จีบ

แล้วหนูไปเกี่ยวอะไรกับเตะปี๊บเขาเนี่ย

แชมป์เตะปิ๊บโลก หนุ่มพ่ายคนวัย

ว่าได้เป็นแบบว่าแชมป์โลกจริงๆนะคะ

แล้วก็นึกถึงขนมปี๊บไง ในตอนเ อืม

มี ขาไก่มีคุกกี้ มีอะไร เยอะ แยะเลย พี่ ใช่ค่ะค่ะมีทุกอย่าง เลย ค่ะ
แต่จริงมันมีมาหลายปีแล้วนะพี่เอ
ใช่ครับจริงแล้วขนมปังปี๊บที่เรากินกันอยู่นะครับ
มีมาไม่ต่ำกว่าหกสิบปีแล้วนะครับ

ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามนู่นเนี่ย
ผู้ผลิตขนมปังปี๊บเจ้าแรกในไทย

เอ้า เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ผู้ผลิตขนมปี๊บแห่งแรกในประเทศไทยคือ

ข้อสองสิงคโปร์
ประเทศจีนนี้ตอนนี้เราจะเรียกเขาว่าเป็นมหาอำนาจ

แทบจะทุกอย่างผลิตมาจากจีนทั้งนั้นเลย
บ้านเราเนี่ยของอะยี่สิบบาททุกอย่าง

ใช่ นะครับจีนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเลยวิเคราะห์เอาใช้
สมัยเรียนหนังสือนะมี verb to do verb to do

ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่ง
จีนค่ะ เป็นคำตอบที่

เราก็จัดคำถามเรื่องปี๊บให้ไปเลย
อาจารย์ถึงกับต้องเดาเลยนะเนี่ย
ว่าแต่ใครจะเป็นคนผลิตขนมปังปี๊บเจ้าแรก

ขนมปังปี๊บหรือขนมปี๊บเนี่ยนะฮะ
เกิดขึ้นในสมัยสงครามเวียดนาม
ไทยเนี่ยเป็นที่ตั้งฐานทัพของทหารต่างชาติ
ที่นิยมบริโภคแป้งสาลี

เกิดโรงงานโม่แป้งสาลีขึ้นแห่งแรกในไทย

เกิดขึ้นหลายล้านมากนะครับในตอนนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการผลิตขนมปังกรอบ

ในไทยนะคะของบริษัทสัญชาติสิงคโปร์นะคะ

ก่อนที่จะเกิดโรงงานผลิตขนมปังปี๊บ
สัญชาติไทยตามมาทีหลังนั่นเองนะคะ
ตอนนี้นะคะตอบคำถามไถ่ของไปแล้วสามข้อนะคะ

หมื่นบาท เหลืออีกหนึ่งข้อ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ

สนามฟุตบอลที่อาจารย์ไปสอนอยู่แถวไหนครับ
กิโลแปดครับถนนรามอินทรา
ชื่อจริง ๆ แล้วสนามวิชุปา
เป็นของท่านดรวิเชียรชุติไทยสงฆ์
ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นนายกสภาทนายความ

ท่านให้ความอนุเคราะห์ให้ไปซ้อมให้ไปอะไรไม่คิดสตังค์

แล้วก็อีกท่านหนึ่งขอพูดเฉลยพร้อมกันที เดียว ค่ะ
ก็ทุกวันนี้ได้อาศัย บารมีคุณเทพพิทักษ์จันทร์สุเทพ
เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทย
ซึ่งทำให้ ผมและ คนสูงอายุทั้งหลาย

จะมีทีมชาติรุ่น ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า และ เจ็ดสิบ

อาจารย์มณิษฐ์ ครับ
ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าบ้างไหมย่านนั้นน่ะเซ็นทรัลรามอินทรา

ล้กันติดกันเลยครับแต่ยังไม่เคยเข้า
อยากจะไปเที่ยวอยากไปนู่นนู่นนู่นนี่แค่นั้นน่ะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
สถานที่ใดในย่านรามอินทา
เปิดให้บริการเป็นครั้งแรกก่อนกัน

บอกถ้าบอกถูกแล้วเนี่ยได้รางวัลนะ

หนูเกิดกันหรือยังก็ไม่รู้

ใบ้ให้สักนิดนึงว่าสองที่นี้เปิดไล่เลี่ยกันเลย
คนเก่าคนแก่แถวรามอินทราพอจะคุ้นๆกันอยู่บ้าง
แต่ห้างไหนล่ะที่จะเปิดก่อน

เปิดให้บริการเป็นครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนพศ

ต่อมานะคะก็เป็นศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะคะ
เปิดให้บริการในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า

ตอบคำถามไถ่ของสี่ข้อตอบถูกไป

รับเงินสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ถ่ของสำเร็จ
ไม่ได้ยิ้มแค่นี้หรอกมีรอยยิ้มมากกว่านี้อีกด้วย

เอาให้เต็มที่เลยนะคะ แตกไปเลย
สะสมก้อนนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
จะสามารถ double เพิ่มเป็นเท่าตัวเลย
เป็น สามหมื่น บาทได้ในเกมตั๋วจำนำโชค

ติกาจะเป็นยังไงเอาไปชมกันเลยค่ะ ครับ
และตั๋วจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม แอลปังทำประตู
ผู้จำนำจะมีถุงน่องผูกติดกับเอวแล้วต้องสะบัดเอวให้ปัง
เพื่อเลี้ยงลูกบอลไปยิงประตูจำนวนสองลูก
หากทำสำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที รับรองปังแน่
เพราะเงินรางวัลก็จะเพิ่มไปอีกหนึ่งเท่า
แน่รับกติกากัน

อะไร ไปผูกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ใจนึกว่าหล่นลงมาลูกนึงใช่ไหม

เพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกว่าดีหรือไม่ดี
ลูกสาวเก้าขวบแต่ตอนนี้
ไม่ต้องตอบนะว่าดีหรือเปล่าเอวอะ

นี่ หนึ่งร้อยวินาทีนะ

ถ้ามีตรงนี้สักลูกให้แกไว้ถ่วงกัน

ไม่มีอะไรเล่นใช่ไหม อ้าวอาจารย์

ค่อยๆไปค่อยๆไป

เออ

มามามามาอีกมาอีก

เปิดมาอีกสัตว์

ไม่ใช่

อาจารย์ใส่กลับบ้านเลยแบบนี้เลย อะ
คุณครับทำได้หรือไม่ได้ครับ

ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกศิษย์จริงๆเลย
เอวโยกก็ไม่หวั่นน่านับถือน่านับถือ

ก็จะเบิ้ลเงินรางวัลเป็น สามหมื่น บาท
ไปเป็นทุนซื้ออุปกรณ์ให้กับเด็กๆ
แล้วความตั้งใจนี้ของอาจารย์จะสำริดผลหรือไม่
มาเอาใจช่วยกันครับ
ได้ครับ

วันนี้นะคะอาจารย์มณิษฐ์ทำภารกิจสำเร็จนะคะ

หมื่น บาท รวมกับเงินจำนำในตอนแรก
วันนี้รับไปทั้งหมด สามหมื่น
สี่พันสองร้อย บาทค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือไถ่ของสำเร็จ

สุขภาพแข็งแรงนะฮะอาจารย์ไป เราไปไถ่ของจำนำคนทางบ้านกันก่อนเลยค่ะ

มีหลายคนที่ต้องพึ่งโรงรับจำนำ
เหมือนกับคุณสุการดาจากจังหวัดสมุทรปราการ

ไปจำนำในราคา สองพัน บาท
เพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายหมุนเวียน
ที่ผ่านมาผ่อนได้แต่ดอกเบี้ยครับ
แต่เมื่อมาถึงรายการของเราแล้ว
ก็จัดการไถ่ของให้กันไปเลยครับ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำ

ตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

เรายังเป็นที่พึ่งของทุกท่านนะครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการนำของไปจำนำนะครับ

แล้วก็จะได้ราคาของเงินจำนำเนี่ยกลับไปในราคาสุดพิเศษนะครับ
แน่นอนค่ะ พบกับเรานะคะ เกมรับจำนำค่ะ

แต่วันนี้สิหมดเวลาแล้วครับต้องไปแล้ว

เอวแกเป็นอะไร

แม่จะดูแลหนูดูแลยายให้ดีที่สุด
แม่จะไม่เป็นอะไร เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่
ครับ ป้าสุดเลยค่ะ
แม่ของป้าแอ๋วฮะตรวจเจอมะเร็งอีกคนนึงอีก
โอ๊ยมันอะไรวะเนี่ย
ป้าเอาเงินเอาทองที่ไหนมารักษาดูแลกันเนี่ย
มีอะไรก็จำนำหมดจำนองหมด
ดีใจที่ว่าป้ายังได้มีเงินมาดูแลแม่ดูแลลูกค่ะ

ใจเย็นๆค่ะ